ไปโดนตัวไหนมาเอามีดมาไล่ฟันแม่ ครับ
เอามีดมาไล่ฟันน้องชายแล้วก็ทำลายข้าวของในบ้านอีก
ตำรวจมาพยายามจะเกลี้ยกล่อมอยู่สองชั่วโมงกว่า
ไม่สำเร็จแล้วท้ายที่สุดเป็นยังไงลองดูค่ะ
บ่ได้บ่ได้ ต้องเอาไม้คนมา เปิดไหน ไม่ขามน้ำขามเทเลมาแล้วไปก็มาบ่ได้บ่ได้ต้องเอาน้องมาเว้าน้องมันสิเว้า บ่ได้บ่ได้ รู้จักอยู่แล้วเว้ย บ่ได้มาจับมาเยี่ยมคุยกัน เถียงเก่งเถียงไม่หยุดเลยค่ะ

เกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายแหลมทองสิริบุตรวงอายุสี่สิบห้าปีแหลมทองลงมาจากบ้านลงมาลงมาแหลมทองไม่ ยอมค่ะเถียงเจ้าหน้าที่ใหญ่เลยครับ
แล้วก็หาว่าเจ้าหน้าที่จะเอาตัวไปสนามบิน

จะให้ตำรวจขึ้นมาคุยที่บ้านท่าเดียวเลยค่ะ
เกลี้ยกล่อมอยู่สองชั่วโมงกว่าไม่ยอมลงมาใช่ไหม
ตำรวจก็ต้องเอาเหล็กง่ามไปคุมตัวนำตัวไปโรงพัก
ย้อนไปก่อนหน้าหน่อยค่ะแหลมทอง
คือตำรวจได้รับแจ้งว่ามีผู้ชายเสพกัญชาหลอน
คลั่งอารวาสเอามีดไล่ฟันแม่ไล่ฟันน้องพังบ้านตัวเอง
นี่แหละอยู่ที่บ้านสิริชัยตำบลน้ำสม
พอไปถึงปั๊บแหลมทองกำลังคุ้มคลั่งอยู่เลย
ทุบทำลายข้าวของอยู่บนชั้นสองค่ะ
แล้วตำรวจพยายามจะเกลี้ยกล่อมแล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ
คุยกับแม่ของแหลมทองหน่อย
คุณแม่จ่อยอายุเยอะแล้วนะจะแปดสิบปีแล้ว
แม่บอกว่าโอ้อยู่กันสามคนจ้ะ
แม่แล้วก็มีแหลมทองแล้วก็น้องชาย
ทีนี้แหลมทองเนี่ยเคยไปทำงานเมืองนอก

เสพยาหนักเลยอะหลอนคุ้มคลั่งแบบนี้
เคยเอาตัวแหลมทองไปโรงพยาบาลแล้วนะ
กินยาจิตเวทแต่แหลมทองเนี่ย
นอกจากยาบ้าแล้วเนี่ยมาเสพกัญชาอีกโอ้
มันก็เลยเกิดอาการหลอนแบบนี้นี่แหละ
เมื่อเช้าถือมีดไล่ฟันแม่ไล่ฟันน้อง
หาว่าแม่กับน้องจะไปแจ้งตำรวจมาจับ

นี่ต้องไปบอกตำรวจจริงให้เอาตัวแหลมทอง
ไปดำเนินคดีไปบำบัดให้หายก่อนนะคะ